ข่าวที่ฉันเล่าให้ฟังต่อไปนี้เมาเหล้าค่ะ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้จะไปเก็บผัก
ปรากฏว่ามีคนเมาเหล้าคนนึงเดินมาเลยนะ
แล้วก็บอกว่าขอยืมมอเตอร์ไซค์หน่อยเดี๋ยวจะขี่ไปหาหลวงพ่อแป๊บ
ยืมกันหน้าตาเฉยเลย ใช่แล้วไปเลยค่ะควบมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ปรากฏว่าไปขี่ป่วนในวัดจนพระท่านนี่แบบโอ้ย ตกกระใจ
อะแล้วพอไปถึงที่วัดปรากฏว่ามง มง ไม่ใช่ เสียง พระตี ระฆังนะคะ ลูกพี่ ทำไมฮะ ขี่ มอเตอร์ไซค์ชนอะไร
แต่เป็นเสียงหัวของผู้ชายคนนี้ไปโขกกับระคัง
มันเกิดจากอะไรรู้ไหมคุณเขาขี่วนรอบโบสถ์ในวัดท่าข้ามเจริญศรัทธา
แล้วสุดท้ายมอเตอร์ไซคันที่ยืมมาเสียหลักแล้วก็เนี่ยค่ะ
หัวไปชนกับระคังวัดเนี้ย พอมงเข้าไปเนี่ยอุ้ยเสียงกังวานไปทั้งวัดเลยค่ะ
หลวงปู่หลวงตาหลวงพี่หลวงพ่อตกอกตกใจหมด
แล้วก็พระท่านก็ต้องลำบากต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยทำแผลให้นายคนนี้อีก

นายคนนี้ชื่อว่านายวิรัติพรมสิริอายุสี่สิบแปดปีค่ะ
ก็หัวแตกนะคะเพราะว่าไปหม่งกับระคังวัดขนาดนี้
แล้วก็มีแผลถลอกปอกเปลือกตามลำตัวไปหมดเลยค่ะ
สภาพตอนที่กู้ภัยมาปฐมพยาบาลเนี่ยยังเมาหนักอยู่เลย

กู้ภัยเองก็อดจะกลั้นขำไม่ได้
เพราะว่าไม่รู้ว่าขี่ยังไงให้ไปชนระคังได้
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะขี่มาวนรอบโบสถ์ทำไม
ทีนี้พยายามถามนายวิรัติซักไปซักมา
ปรากฏว่านายวิรัติบอกว่าจะมาทำธุระ
อยากให้ฟังจังเลยฟังเสียงเจ้าตัวหน่อยสิคะ

แล้วขี่วนได้รอบเดียวก็ล้มแล้วแบบนี้ค่ะ
ว่ามาตีละครั้งฮะเอาหัวมาตี
ทีนี้ต้องไปถามเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์หน่อยค่ะ

เจ้าของก็คือนายวิทยาบุญซ้อนอายุหกสิบเจ็ดปี

เมื่อเช้าลุงก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์จะไปส่งหลานที่โรงเรียน
แล้วก็เอารถไปจอดในวัดจะลงไปเก็บผักแป๊บเดียว
พอดีเจอเนี่ยวิรัติเขาอยู่อาการมืนเมาเลยเดินมาหาฉัน
แล้วก็บอกว่าขอยืมรถหน่อยเดี๋ยวจะไปหาพระในวัด
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าเขาจะขี่รถเข้ามาป่วน
มีคนมาตามฉันบอกว่าลุงลุงไปดูหน่อย

เพราะว่าวิรัติที่ยืมไปเนี่ยไปขี่ชนเสาไปขี่ชนกำแพง

ว่านายวิรัติขี่รถเข้ามาในวัดอย่างรวดเร็ว
แล้วก็วนรอบโบสถ์คือวนแบบทวนเข็มนาฬิกาค่ะ

ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ก็เสียหลักไปชนเสากำแพง
แล้วก็พุ่งไปชนระคังจนเขาเจ็บตัวหัวแตกแบบนี้

เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ใช่เวลาที่ต้องตีระคังไง
แต่ว่าเสียงระคังดังกลางวานเลย
พระที่เขาอยู่ในกุฏิก็ต้องออกมาดูค่ะ
แล้วเจอต้นต่อของเสียงนอนร้องโอดโอยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บหัวแตกอยู่
ต้องเรียกกู้ภัยมาปฐมพยาบาลอีกนะคะ